คือปกติแล้วเนี่ยตามธรรมเนียมคนเรารักกันอยากจะอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย
ผู้ชายก็จะเอาผู้ใหญ่ไปสู่ขอฝ่ายหญิงใช่ไหม
แต่งงานกันตามธรรมเนียมแล้วก็พามาอยู่ด้วยกัน
ทีนี้มีหนุ่มใหญ่คนนึงนะคะไปติดพันธุ์ผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงที่เป็นสาวม่ายอะ เป็นม่าย อืมแม่ม่าย

ฝ่ายหญิงบอกว่าเออเราก็รักใครชอบพอกันแหละพาผู้ใหญ่มาสู่ขอฉันสิ
เราจะได้ไปอยู่ด้วยกัน ฝ่ายชายชักปืนยิงเลยค่ะตายคาที่ เดี๋ยวทุกคนก็งงเหมือนกันว่าตกลงอะไรกันไม่ได้เหรอแค่ให้มาสู่ขอแค่นี้ทำไมต้องยิงกันตาย นี่ค่ะกู้ภัยต้องพยายามปั๊มหัวใจอย่างเต็มที่ ครับ ทำไมอะ เฮ้ย
เพื่อที่จะช่วยชีวิตของฝ่ายหญิงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย
ไม่รอดจริงโดนยิงกลางศีรษะเลยนะคะแสกหน้าเข้าไปเลย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหนองไฮใต้ในอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิค่ะ
สพนบัวแดงลงพื้นที่ตรวจสอบผู้ตายก็คือนางหนูทองพวงยอดอายุห้าสิบปี
โดนยิงเข้ากลางศีรษะหนึ่งนัดนอนหงายอยู่ที่ประตูบ้านชั้นล่างนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อวานนี้แหละ
ชื่อว่านายปราโมทกำลังกล้าอายุห้าสิบหกปี
คือเป็นชายหนุ่มที่มาติดพันธนางหนูทองได้พักนึงแล้วล่ะ
คือนางหนูทองเนี่ยจริงเธอมีสามีใช่ไหมคะ

หลังจากนั้นสามีก็เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
จะมีพิธีชาปนกิจไปเองนายปราโมทเนี่ยมาติดพัน
นี่คือนายปราโมทนะคะมาติดพันนางหนูทองอยู่พักนึงแล้ว
หลังจากที่สามีเธอเสียไปก็เลยเหมือนกับชักชวนกันทำนองว่าเออ
เรามาอยู่ด้วยกันไหม ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
คุยกับคนเห็นเหตุการณ์เธอเล่าแบบนี้ วันเกิดเหตุเนี่ย
เห็นนางหนูทองเลิกงานมาตอนสองทุ่มครึ่งก็มาหาเธอที่บ้าน
เพราะว่านางหนูทองเนี่ยนับถือเธอเป็นป้ามักจะมาบ่นมาระบายเรื่องของนายปราโม
คนก่อเหตุที่เป็นคนรักใหม่ให้ฟังว่าถูกขู่ฆ่าหลายครั้ง
จากนั้นสามทุ่มอยู่ปราโมทก็บุกเข้ามาที่บ้าน
แล้วก็พูดบอกมึงมาหลบอยู่ที่นี่เองเหรอเดี๋ยวกูจะฆ่ามึงจริง
ปราโมทบุกมาแล้วพูดแบบนี้หลังจากนั้นสองฝ่ายทะเลาะกันรุนแรงเลย
เคยถามเหมือนกันว่าเขาขู่ฆ่าเรื่องอะไรทะเลาะเรื่องอะไรกัน
หนูทองบอกว่าก็ฝ่ายชายจะมาขออยู่ด้วย
แต่เธอบอกว่าถ้าอยากจะมาอยู่ก็ต้องพาผู้ใหญ่มาสู่ขอตามธรรมเนียมสิ
ทะเลาะกันด้วยเรื่องนี้ค่ะ สุดท้ายนอกจากไม่พาผู้ใหญ่มาสู่ขอแล้วครับ
ยังสาดลูกปืนหนึ่งนัดเข้ากลางศีรษะจนเธอเสียชีวิตด้วย
คือเธอพยายามเอามือบังแล้วด้วยนะนางหนูทองพยายามเอามือบังและเอี้ยวตัวหลบแล้ว
แต่ด้วยความที่ระยะมันประชิดอะค่ะกระสุนเจาะเข้าศีรษะเธอจนเสียชีวิตเลย
ตอนนั้นเนี่ยนางถวินเนี่ยที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็พยายามเรียกลูกสาวให้ออกมาช่วย
เธอบอกว่าเธอถูกกระโดดถีบด้วยนะปราโมทกระโดดถีบเธอแล้วเอาด้ามปืนตบหัวเธอด้วย
ก่อนปราโมทจะวิ่งหนีไปที่ทุ่งนานหลังบ้านคิดว่าน่าจะหลบหนีไปที่บ้านแม่ของปราโมทค่ะ
เนี่ยโอ้โหเนี่ยโดนปืนตบเข้าไปหน้าช้ำเลยนะคะ
พอเขายิงคนนั้นคนนั้นล้มใช่ไหมเขาก็ทืบแม่กระทืบแม่ตรงนี้
แม่นั่งอยู่บนโต๊ะตรงนั้นอันนี้เขาก็ทืบแม่ตรงนี้
ทีนี้พอแม่ล้มลงเขาก็เอาปืนเอาที่มือกำปืนทุบหัวแม่
มันก็ไปเลยไม่ได้พูดอะไรเลยที่คางตีนเขาอ่า
เขายันเขายันแล้วเขาก็มายันตรงนี้ วันนี้ทางคนในบ้านก็ได้มีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของผู้ตายอะนะคะ
ทีมข่าวเราก็พยายามลงไปดูในพื้นที่เกิดเหตุตามที่คุณถวิลเล่าให้ฟังบอกว่า
นายปราโมทวิ่งไปตามทุ่งนาเพื่อจะกลับบ้านแม่ ก็ตามไปตามไปบ้านแม่เนี่ยตามไปตามทางที่คิดว่าเขาน่าจะวิ่งหลบหนีมานะคะ
ครับก็เดินไปจนถึงบ้านแม่ก็ได้เจอกับน้องสาวแล้วก็แม่ของนายปราโมทน้องสาวเล่าแบบนี้
เห็นพี่ชายขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาที่บ้านลักษณะมึนเมาเอะอะโวยวายลั่นบ้านเลยบอกจะไปฆ่าคนแล้วก็ออกจากบ้านไปก่อเหตุหลังจากนั้นก็หนีไปแต่บอกทิ้งท้ายไว้ว่า จะยิงตัวตาย
เขามาแล้วเขาก็ไปเลยไม่ ทุ่มกว่าๆนี่แหละ เขาอยู่บ้านเมียเขาอยู่บ้านละใต้นะ เขาเข้ามาตอนกี่โมงครับ ไปไหนมาจ๊ะพี่
บ้านนี้ไหมไม่ใช่บ้านนี้บ้านที่อยู่หนองบัวแดง คนละบ้านกันบ้าน จากนี้ไหม ไม่ไกลจ้ะ
แล้วพอมาถึงเขาเขาพูดอะไรไหมครับได้พูดอะไรกับใครไหมก็พูดอยู่ว่าจะฆ่าเขา
เราจะยิงตัวเองตายก็พูดแค่นี้แล้วตำรวจมาเมื่อเช้านี้ว่าไงบ้างครับ
ก็มาสัมภาษณ์ถามหาแค่นั้นแหละถ้าโทรมาก็ให้บอกไปมอบตัวไปอะไรพูด
กลัวจะฆ่าตัวตายอะไรเขาบอกอย่างนี้แต่ตัวแกเมียมีเมียอยู่แล้วเหรอครับจ้ะมีแต่เขา
ก็เลิกเลิกกันแล้วก็ไปเดี๋ยวเที่ยวไปเที่ยวมาอย่าง
ทีนี้ก็ไปคุยกับแม่ของนายปราโมทคนเกาะเหตุนะคะ ครับ
บอกแม่แม่รู้เรื่องไหมเนี่ยว่าลูกแม่ไปก่อเหตุแบบนี้
แม่รู้ไหมว่าลูกแม่ไปติดพันธุ์ผู้หญิงคนนี้
แม่บอกว่าคือจริงลูกแม่มีเมียแล้วนะ

เออปาโมดมีเมียอยู่แล้ว
อยู่หมู่บ้านใกล้กันนี่แหละหมู่บ้านถัดไปนี่แหละ
แล้วมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนด้วย
แล้วลูกแม่ก็ยังไปคบหากับหนูทองเอาไปเป็นเมียอีกหนึ่งคน

หมู่บ้านหนึ่งก็ภรรยาคนแรก
อีกหมู่บ้านนึงก็มาหานางหนูทองอืม
ซึ่งลูกเคยมาบอกแม่แล้วนะว่า

บอกให้พาผู้ใหญ่ไปสู่ขอตามธรรมเนียม

แต่ลูกแม่บอกว่าลูกแม่ไม่แต่ง
แล้วก็โกรธแค้นฝ่ายหญิงด้วย
แล้วก็สงสัยด้วยว่าฝ่ายหญิงก็คือนางหนูทองอะ
มีหนุ่มคนอื่นมาติดพันธุ์และตีตัวออกห่าง

ก็เลยไปฆ่าเขาลูกแม่ก็งงเหมือนกันนะคะ
ลูกแม่มาบอกแม่ว่าผู้หญิงบอกให้ไปขอให้แต่งงาน
แต่ลูกแม่ไม่อยากแต่งลูกแม่ก็เลยโกรธฝ่ายหญิง
แล้วก็สงสัยว่าฝ่ายหญิงจะตีตัวออกห่างเพราะว่า

เขาเรียกสินสอดหมื่นเดียวเองแต่ลูกแม่ไม่อยากจ่าย
คือเหมือนกับเขาอาจจะ
เขาหาว่าฝ่ายหญิงเนี่ย
แกล้งให้มาแต่งมาเรียกสินสอด
เพราะรู้ว่าเขาไม่มีเงินอะไรประมาณอย่างนี้

จะตีตัวออกห่างเขาหรือเปล่าก็เลยแกล้งเรียกสินสอดอะไรอย่างเงี้ย เออจะตีตัวออกห่างเขามีคนอื่นใช่ไหมล่ะเขาคิดไปเอง
ก็เลยโกรธแค้น แล้วทีนี้ก็ถามตลอดเหมือนกันนะว่าจริงแล้วก็คบกันมาตั้งนาน
ปาโมดอะปา โมดถามหนูทองว่าก็คบกันมาตั้งนานแล้วทำไมจะมาแต่งอะไรตอนนี้ล่ะ หนูทองก็บอกเอ้าก็ตอนก่อนหน้านี้ฉันยังมีสามีเป็นตัวเป็น ครับ อืม
ตนอยู่ถึงแม้จะป่วยแต่สามีก็ยังมีชีวิตอยู่

ฉันก็ถือว่าเป็นคนไม่มีพันธะแล้ว
ก็แต่งงานให้มันถูกต้องตามประเพณีไง

วนเวียนซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยจนเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ
แต่นี่เป็นคำกล่าวอ้างของแม่ของผู้ต้องหา
ที่ผู้ต้องหาเขาบอกว่าเขาเล่าให้แม่ฟังอย่างนี้
ใช่แม่บอกว่าปาโมดมาเล่าให้แม่ฟังแบบนี้
แต่ข้อเท็จจริงที่แม่เล่าให้ฟังก็คือว่า

ถูกต้อง ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้เราก็ไปคุยกับทางฝั่ง เธอไม่มี สิทธิ์มาชี้แจงอะไรแล้วนะฮะ
ญาติของนางหนูทองผู้ตายด้วยนะคะ
ก็มีญาติญาติมีครอบครัวมาร่วมงานศพอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะ
เยอะแยะมากมายเลยได้คุยกับลูกชายนางหนูทองนะคะ
คุณธวัชชัยก็บอกว่าพ่อเขาว่าป่วยติดเตียงมาหลายปีแล้ว
ก็มีแม่นี่แหละที่เป็นคนดูแล
ตัวเขาทำงานอยู่กรุงเทพน้องสาวก็เรียนอยู่ต่างจังหวัด
ถามว่ารู้เรื่องที่แม่คบกับปราโมทไหมระหว่างที่พ่อป่วย
ลูกชายบอกรู้คนที่บ้านก็รับรู้แต่แม่ไม่เคยบอกว่าถูกขู่ฆ่า
แม่เคยเล่าเหมือนกันเรื่องจะแต่งงาน
แต่พอระยะหลังเนี่ยแม่ก็มาพูดว่าไม่เอาแล้ว
ไม่อยากคบกับปราโมทแล้วแล้วแม่ก็เริ่มตีตัวออกห่าง

แล้วนะคะสี่ข้อหาค่ะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาบุกรุกเคหสถานเวลากลางคืนพาปืนไปในที่สาธารณะแล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บตอนนี้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่เพื่อที่จะตามตัวมาดำเนินคดีแล้วค่ะ